ทีนี้มาตามกันต่อค่ะความคืบหน้าหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะ
ระดับ หกจุดสี่ ที่เกาะลอมบ็อกที่อินโดนีเซีย
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวคนไทยไปเที่ยวกันเยอะเป็นช่วงวันหยุดยาว
แล้วก็ที่ภูเขาไฟรินจานี่มีดินถล่ม
คือนักท่องเที่ยวเขาไปขึ้นท่องเที่ยวบนภูเขาไฟ
เป็นเหมือนลักษณะเป็นปีนเขาแบ็คแพคกันอะไรแบบนี้
พอแผ่นดินไหวดินมันก็ถล่มลงมา
ลงมาจากภูเขาไฟไม่ได้กลับไม่ได้ก็ติดอยู่บนนั้น
เมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านทูต
พูดคุยกับทางกระทรวงการต่างประเทศ
คือนักท่องเที่ยวภาพรวมถ้าไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะ
ติดอยู่บนภูเขาไฟรินจานี่แปดร้อยกว่าคนเมื่อวาน

แต่ว่าเบื้องต้นก็ใจชื้นได้ในระดับหนึ่ง

เขามีเต็นต์เขามีอาหารเขามีน้ำดื่มอะไรแบบนี้ค่ะ

ว่าช่วยออกมาได้มากน้อยขนาดไหนแล้ว
แล้วก็คนไทยเป็นยังไงบ้างที่อยู่ที่นั่นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ถามความคืบหน้าไปกับคุณแน็ต
คุณแน็ต เป็ นคน ไทยที่ติดอยู่ที่นั่นเหมือนกัน Buat video dah
คุณแน็ตติดอยู่ที่ลานกว้างอาชิตะบายันค่ะ

เป็นหมู่บ้านที่เป็นเหมือนกับเกรดเวย์
ก่อนขึ้นภูเขาไฟรินจานี่นะคะ
คุณแน็ตบอกกับเราว่าตอนนี้ค่ะ
ในกลุ่มของคุณแน็ตมีสี่คน
หาทางลงเขากันเองได้แล้ว

แต่ไม่มีกู้ภัยเข้าไปช่วยอะค่ะ อืม
คุณแน็ตบอกว่าจริงแล้ววันนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้น
ก็เลยมีรถขับลงไปส่งที่ด้านล่างนะคะ
ตอนนี้คุณแน็ตกับกลุ่มคนไทยอีกสิบคน
อยู่ในโรงแรมที่สถานทูตไทยเตรียมเอาไว้ให้
แล้วก็นอกจากคนไทยที่ขึ้นไปติดอยู่หลายจุด

ก็มีนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในหมู่บ้านเซนารุด้วยนะคะ

ก็ได้โพสต์ให้ข้อมูลความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะ
ล่าสุดก็บอกว่าการกู้ภัย
ทางผู้ช่วยทูตทหารบกก็มีการประสาน
กับทางผู้การกรมประจำพื้นที่แล้วนะคะ

ส่งทีมค้นหาช่วยคนไทยเนี่ยเขาส่งไปสิบทีม
ตอนนี้ยังไม่สามารถนำเฮลิคอปเตอร์ลงจอดที่ทะเลสาบได้
เจ้าหน้าที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์ส่งอาหาร

แล้วก็จะเคลื่อนย้ายสำหรับใครที่ได้รับบาดเจ็บ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็จะเคลื่อนย้ายออกก่อน
โดยรบพิเศษมีหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะที่เขาลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
คนที่ติดอยู่นะคะก็ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา

นักท่องเที่ยวเขากระจายอยู่หลายจุดนะคุณภาคภูมิ
คือเวลาไปเที่ยวเนี่ยแล้วแต่ว่าคุณร่างกายแข็งแรงขนาดไหน

บางคนติดอยู่ด้านบนบางคนอยู่ด้านล่าง

ใช่ค่ะเขาก็มีโซเชียลใช่คุยได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

บางคนอยู่ที่ทะเลสาบด้านล่างอย่างนี้

ให้ปฏิบัติตัวยังไงในช่วงนี้ระหว่างรอคอยการช่วยเหลือนะคะ
ส่วนความคืบหน้าจากทางการไทยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
บอกว่าตอนนี้ประสานกับคนไทย
ที่ติดอยู่ทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของทะเลสาบนะคะ
คนไทยที่ติดอยู่บริเวณนี้

ให้ไปช่วยเร็วหน่อยได้ไหม ตรงนั้นมันเย็นค่ะ อากาศ เย็นน้ำค้างลงไม่มีเต็นท์นะคะ ทำไมฮะ อ๋อ
คือจุดตรงนี้ปลอดภัยก็จริง
เพราะตอนนี้มันมีมันมีหินร่วงมาเรื่อยเขาก็กังวลใจอะค่ะ
อย่างที่บอกว่าที่ภูเขาไฟรินจานี่เนี่ยอากาศเย็นกว่าจุดอื่น
ถ้าอากาศปกติก็ยี่สิบกว่าองศาเซลเซียสยี่สิบต้นอย่างนี้
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้คนไทยที่อยู่ตรงนั้นบอกมันเย็นเย็นมากนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้คนไทยบางส่วนประมาณสิบสี่คน
ก็ทยอยเดินทางลงเขากันได้เองแล้วก็พักที่โรงแรมลอมบ็อกภรรยานะคะ
มีกลุ่มคนไทยอีกสามกลุ่ม รวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ
ตอนนี้ไกด์ท้องถิ่นคนในพื้นที่กำลังพาลงจากเขา
ส่วนจำนวนคนไทยที่ลงทะเบียนขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติรินจานี

ลงทะเบียนเอาไว้ทั้งหมดจำนวนอยู่ที่สองร้อยหกสิบห้าคน

ปฏิบัติการกู้ภัยอินโดนีเซียส่งทีมค้นหาไป สิบ ทีม สองร้อย คน
ก็ขึ้นไปแบบเคลียร์ทางเดินลงเขาอะค่ะ

เพราะว่ามันมีดินถล่มปิดเส้นทางอยู่

เพื่อให้คนที่ติดอยู่ใช้เป็นเส้นทางลงเขาได้นะคะ
ถ้าซ่อมไม่ได้เดี๋ยวจะดูว่าจะต้องลงทางไหน

ก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่เขามีทางภาคพื้นดินคือเดินเท้าไปช่วย
แล้วก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือนะคะ

ว่าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติรินจานี
ออกมาบอกว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวและไกด์
รวมแล้วห้าร้อยหกสิบคนที่ยังติดอยู่นะคะ ครับ
ส่วนใหญ่ประมาณ ห้าร้อย คนจะไปอยู่ที่ทะเลสาบเซการาอานัก
ส่วนอีกหกสิบคนอยู่ที่บาตูเซเปอร์นะคะเขาก็แยกกันนะคะ
ของเจ้าของเกสเฮาวส์ใกล้กับรินจานี่นะครับ
วินาทีเกิดแผ่นดินไหวจนทำให้หินบนภูเขาหล่นใส่นักท่องเที่ยวชาวสเปนสองคน
ซึ่งกำลังเดินเขาในอุทยานแห่งชาติรุนจานี
โดยเล่าว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่ไกด์นำทางกำลังพาสองนักท่องเที่ยวชาวสเปน
เดินเขาจากบริเวณทะเลสาบเซการานักไปยังภูเขาพลาวันกัน
โดยขณะที่เกิดแผ่นดินไหว หกจุดสี่ บนเกาะลอมบ็อก
ภูเขาก็ร่วงหล่นลงไปใส่ทั้งสามคนจนบาดเจ็บ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะครับที่เจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
คือหากใครยังนึกภาพไม่ออกว่าแผ่นดินไหว หกจุดสี่ มันรุนแรงขนาดไหนบนเกาะลอมบ็อกเนี่ยนะ
บนภูเขาไฟรินจานีเนี่ยแล้วส่งผลกระทบต่ออุทยานแห่งชาติรินจานีมากขนาดไหน
มีคนที่เขาเผยแพร่คลิปรอยแยกบนภูเขา
นะฮะ นี่ฮะ คือมัน มันแยกแตกออกเป็นแบบนี้เลยอะ
จุดก็ลึกบางจุดก็ตื้นนะครับ
เป็นรอยแยกบนพื้นดินที่นักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
ที่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติรินจานีของอินโดถ่ายเอาไว้
คือบางรอยแยกก็ใหญ่นะบางรอยแยกก็เล็ก
มีความลึกความตื้นปะปนกันไป

ไปทางไหนก็เจอแต่รอยแผ่นดินแยกจากแผ่นดินไหว
คือถ้าเจอรอยลึกแล้วเดินไม่ระวังตกลงไปนี่ก็
โอ้โหแย่เลยนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าหากจะดูว่าภาพรวมของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวระดับ หกจุดสี่ ที่เกาะลอมบ็อกนะคะ
อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยเสียชีวิตสิบหกคน
บาดเจ็บมากกว่า๑หกสิบคน
มีตึกอาคารพังเสียหายหลายพันแห่งเลยนะคะครับ
ถ้าเฉพาะในส่วนของคนไทยนะครับ
รวมแล้ววันนี้นะครับทางสถานทูตไทยที่อินโดนีเซีย
รับคนไทยที่ลงมาจากภูเขาไฟรุนจานี่มาถึงตีนเขาได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คน
จากทั้งหมดสองร้อยหกสิบห้าคนที่เหลือกำลังรอการช่วยเหลือทยอยลงมา
ภูเขาไฟรินจานี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอินโดนีเซียที่สวยนะคะ
แต่เป็นภูเขาไฟที่ยังปะทุได้ตลอดเวลาปะทุล่าสุดก็ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็มาเจอแผ่นดินไหวมันก็เลยมีรอยแยกแบบนี้ดินถล่มลงมา
คนไปกันเยอะผมก็เพิ่งรู้ว่าหลายคนเคยไปเที่ยวไปถ่ายรูปมา
บางคนบอกเพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองเนี่ยโอ้โหนี่มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นนะขณะนี้